ทีนี้เรื่องของวัคซีนคุณผู้ชม
สรุปแล้วจะผสมสูตรไหนอย่างไรนะฮะ
หลังจากที่องค์การอนามัยโลกออกมาคือ
เตือนเตือนสติว่าไทยไทยคิดดีนะ

คุณคุณทำได้แต่ต้องมีผลงานวิจัยรองรับนะคะ

เดี๋ยวจะมีการประชุมสอบคอชุดใหญ่
แล้วก็จะฟันลงนามแล้วแหละว่าจะให้ผสมสูตร
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

หลังจากที่แกไปแชะกับประธานหอการค้าถูกไหม
ประธานหอการค้าสุรินนะคะและประธานหอการค้าท่านนั้นติดโควิด

กรกฎาคมวันนี้จะ ทำงาน ที่ทำเนียบแล้ว เข้า ทำเนียบ

ก็เมื่อวานนี้ก็มีการตรวจอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับผลออกมาเป็นลบทั้งคณะเลย

แล้วก็คณะที่รักษาความปลอดภัยใกล้ตัวท่าน
ผลออกมาเป็นลบทั้งหมดเลยนะคะ
ไม่พบเชื้อครบการกักตัวแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เดินทางเข้าธรรมเนียบค่ะ

หนึ่งก็จะมีการเป็นประธานเปิดงาน

เปิดงานแบบ video conference ออนไลน์นะคะ
นี่ยังเปิดใช่ไหม ไม่ไป แล้วค่ะ ไม่ไปแล้วใช่ไหม อย่าไปเลยฮะ แต่เปิดทางไหนทาง ฮะ
Video conference ออนไลน์นะคะ
คุณผู้ชมต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่เกาะสมุย

ภารกิจที่สองสำคัญกว่ายิ่งใหญ่กว่าคือ

เพื่อหารือมาตรการรับมือโควิดที่ตึกสันติมัยตรีนะคะ
แล้วหนึ่งในมาตรการรับมือกับโควิด
นั่นก็คือการจัดการเรื่องของวัคซีน
ที่สรุปแล้วประเทศไทยจะมีการฉีดผสมสูตรกันนะคะ

เว้นระยะห่าง สามถึงสี่ สัปดาห์
อันนี้จะให้กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีอัพ
กับเจ็ดโรคเรื้อรัง นะคะ ครับ
สูตรนี้วันนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะลงนาม

คาดว่าจะเริ่มฉีดสูตรใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะคะ
เพราะฉะนั้นไอ้สูตรที่ว่าจะผสมหรือเปล่า
ฟันธงแล้ว เอาแน่ เดินหน้าแน่ เอาแน่ ผสมแน่
ทีนี้บางคนก็พูดกันต่อนะคะว่าเอ๊ะการผสมสูตรเนี่ย
ตอนนี้วัคซีนที่ดีที่สุดนะมีสองตัว

โอ้ วันนี้ก็ไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่แล้วเนี่ย จริง ค่ะ